ในเรื่องของความคืบหน้าของผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดแล้วก็วางเพลิง

สารทหารยกคำร้องไม่อนุมัติหมายจับนายสักกรินสามข้อหา
ตามที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ยื่นคำร้องเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยตุลาการสารทหารมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
ค่ายวัชิราวุฒิอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
พิจารณาสำนวนและหลักฐานต่างของตำรวจชุดคลี่คลายคดี
โดยมีพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
นำสำนวนขอออกหมายจับนายสักกรินคฤหัสถ์
อายุ สามสิบสอง ปีครั้งที่ สอง ใน สาม ข้อหา
คือร่วมกันครอบครองวัตถุระเบิดร่วมกันวางระเบิด
ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงในการพิจารณาพยานหลักฐานต่าง
ซึ่งก็ระบุว่าไม่มีน้ำหนักพอนะครับที่จะออกหมายจับนายสักกริน
จะมีคำสั่งให้ยกคำร้องการออกหมายจับ
แต่หากตำรวจมีพยานหลักฐานใหม่ที่ชัดเจนมากกว่านี้
ก็จะสามารถนำมาพิจารณาเสนอขอออกหมายจับใหม่ได้
ก็ให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมตามปวิอาญา
คือสารมองว่าพยานหลักฐานของเรามันมันอ่อนไปหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ฮะสารบอกว่ามันเป็นอันนี้มันไม่ใช่เรื่องข้อเท็จจริงครับมันเป็นเรื่องข้อกฎหมาย
ก็คือข้อกฎหมายปกติให้มีหมายเรียกอะไรกันมาก่อนอะไรอย่างนี้

สำนวนการสอบสวนและเร่งรัดคลี่คลายคดี
รอบวางระเบิดและวางเพลิง เจ็ด จังหวัดภาคใต้ ที่ห้องประชุมขุนพันธรักษ์ราชเดชกองบังคับการ
ตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชนะครับ
ก่อนที่จะลงพื้นที่ตรวจที่เกิดเหตุในจังหวัดกระบี่ตรัง
และจังหวัดสงขลาตามลำดับครับ